ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักระยะนี้จะเกี่ยวข้องกับการพูดจาให้คำมั่นสัญญา
ซึ่งจะมีผลผูกพันอย่างเหนียวแน่น จะมีการแต่งงาน ซึ่งถ้ายังไม่พร้อม ควรหาคำตอบที่มีเหตุผล
มิฉะนั้นรักจะแตกร้าวหวาดระแวงกันได้
สุขภาพช่วงนี้ควรระวังปัญหาอุบัติเหตุเล็กน้อยที่จะเกิดขึ้นบริเวณเท้าทั้งสองข้าง
อันมีเหตุมาจากน้ำ เช่น การเดินทางไปยังที่ใกล้แหล่งน้ำ และเกิดอุบัติเหตุเหยียบเปลือกหอยมีคม
การงานจะได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะจากเพื่อนฝูงและผู้ใกล้ชิด
ศัตรูจะถอยห่างออกไป จะมีปัญหากวนใจอยู่บ้างเกี่ยวกับครอบครัว ซึ่งก็ยังคงพอก้าวข้ามก้าวผ่านไปได้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์